ที่เกี่ยวข้องกับทางม้าลายมันมีหลายมิติมากกับข่าวนี้
คือทางมาลัยนี้อยู่แถวหน้าโรงพยาบาลเปาโลสะพานควาย
แถวพิธีสะพานควายนะฮะแล้วก็ก่อนถึงแยกสะพานควาย
ก็จะมีคนเนี่ยพยายามจะเดินข้ามแล้ว

แต่เลนขวาสุดเนี่ยคุณผู้ชมรถมอเตอร์ไซค์ขับมาเลนขวา

ชนมอเตอร์ไซค์ล้มกระดูกหักต้องนอนอยู่โรงพยาบาล
คำถามคือเหตุการณ์นี้ใครผิดใครถูก
แต่มันมีคนเจ็บเกิดขึ้นไปดูภาพเหตุการณ์เลยครับ
นี่ฮะแน่นอนครับคนเขาเดินข้ามทางม้าลาย
มาลายมีการทาสีแดงให้มันเด่นชัด

อันนี้ก็เนี่ยฮะมาเลนขวา
แล้วพอเห็นคนก็พยายามจะชะลอและจอด

แล้วเหมือนจะไม่เห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์จอด
ชนคนขับมอเตอร์ไซค์กระเด็นนอนแน่นิ่งแบบนั้น
คนเดินข้ามไปแต่มอเตอร์ไซค์จอดบาดเจ็บอยู่แบบนั้น

นี่คุณผู้ชมก็มีคำถามว่าเหตุการณ์นี้ใครผิดใครถูก
เพราะว่ามันเกิดขึ้นบนทางม้าลาย
เหตุการณ์เนี้ยรถเมย์ปอสายยี่สิบเก้า

กระดูกสันหลังหักและโชคดีอย่างหนึ่งคือเกิดขึ้นหน้าโรงพยาบาล
คนก็ไปช่วยกันแล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาล

ก็มีการขอโทษขอโพยกันเรื่อง
ของการชดใช้ชดเชยค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลก็เป็นไปตามกระบวนการของประกันเนอะ
ที่บริษัทรถเมย์เขามีการทำเอาไว้
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปผมว่าหลายท่านคงจะเคยใช้บริการรถเมย์ตรงนี้
แล้วก็ใช้บริการทางม้าลายตรงนี้

ใช่ใช่แต่นี่คือทางม้าลายเขาก็แบบโอ้โหทาสีแดงกว้าง

คือก็พยายามปรับกันแล้วเนี่ยให้เป็นสีที่มันชัดขึ้นสุดท้าย
ชัดขนาดนี้นะยังข้ามยากขนาดนี้
พี่วินเอ่ยชาวบ้านเอ่ยพ่อค้าแม่ค้าเอ่ย
ว่าโอ้โหตรงนี้มันเกิดเหตุบ่อยมากเลย

เกิดอุบัติเหตุบ่อยคนโดนชนพิกงพิการไปหลายคนก็มี
ปัญหาสำคัญคือรถที่ขับผ่านทางมาลายตรงนี้
ไม่ค่อยชะลอให้คนข้าม

บางทีเขาออกตัวไฟเขียวมาแล้วเขาแบบเร่งเครื่องอย่างแรงมา

ไม่ค่อยชะลอแล้วก็ไปวิ่งขวาซะทีเดียวอะไรอย่างนี้

ชาวบ้านจะฝากบอกอย่างที่เราคุยกันว่ามันต้องแก้ไขกันหลายหน่วยงาน

ให้มันเป็นสัญญาณไฟแดงไฟเขียวให้คนข้ามดีไหม

อาศัยจังหวะแบบรถว่างแล้วก็เดินข้ามไป

ให้ไฟแดงรถจอดแล้วให้คนข้ามอะไรอย่างนี้มา

คือมันมีสัญญาณไฟชัดเจนรถเขาก็จะได้หยุด
ใช่ครับใช่ครับไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยอีกนะ